ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
เอาละครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงคู่เอกของเรากับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
เมื่อกี้เห็นพี่ท็อปนั่งเล่น Facebook พี่ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
เมื่อกี้แอบนั่งเล่น Facebook อยู่ ข้างล่างครับครับ ผม
พอดีต้องกราบเรียนท่านผู้ชมนะฮะอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่เริ่มรายการแล้วว่า
รายการเรานะครับได้ถ่ายทอดไปยังอีก ห้า ประเทศนะครับ
มีคนแอบชมมานะครับบอกว่าผู้บรรยายภาษาอังกฤษนะฮะ
คุณโรเบิร์ตคอกแล้วก็คุณจอห์นวอลคอตเนี่ยบรรยายได้ถึงอรรถรสมากๆ
ต้องบอกเลยว่าถึงพริกถึงขิงแบบนี้
โห สุดๆไปเลยนะครับ รายการของเรานะฮะ
เอาละครับเรามาเริ่มต้นจากนักชกในมุมน้ำเงินกันเลยดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอเมืองจังหวัดยะโสธร
ชกมาแล้ว ห้าสิบแปด ไฟต์ชนะ สี่สิบเจ็ด ไฟต์และแพ้ สิบสาม ไฟต์ครับ

จากอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬชกมาแล้ว ห้าสิบเก้า ไฟต์ชนะ สี่สิบแปด ไฟต์เสมอ สอง

มาถึงคู่ที่ห้าของรายการนะครับลูกกลมหลวงชชนา
ทิพย์นะครับ จะเปิดโอกาสให้เพชรยโสดาบรันสารคามนั้นแก้มืออีกครั้งหนึ่งนะครับล้างตาอีกครั้งหนึ่งโดยการต่อน้ำหนักให้ เคยเจอมาหนึ่งครั้งครับ
แล้วก็เป็นทางด้านลูกกลมหลวงครับเป็นฝ่าย

เมื่อวันที่หกมิถุนาที่ผ่านมา

นายสามารถบั้งทองครับจากอำเภอเมือง
จังหวัดยโสธรวัย ยี่สิบสอง ปี
ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรครับ

จากค่ายมวยดาบรันสารคาม
โดยร้อยตำรวจโทนิรันยศพลครับ
ประธานชมรมมวยสยามภาคอีสาน
ส่วนทางด้านนักชกในมุมแดงครับ

นายอภิชาติโพธิจันทร์
จากอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬวัย ยี่สิบหก ปี
ฟอร์มหลังชนะสองแพ้หนึ่งเช่นกันครับ

หรือว่าคุณหมาน้อยอุดร

เลขสองเริ่มสามกันยายนนี้ครับ

เวลา สิบหกนาฬิกาเชียร์มัน

โมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ที่สุดคุณภาพถ่ายทอดสดกีฬาไทย

ของไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับ

พบกับการแข่งขันรูปแบบใหม่

มวยไทยห้ายกยกละสองนาที
มวยมันการันตีมีน็อกเหมือนเดิมครับ
เพิ่มเติมคือไม่หนีไม่เต้นไม่ถอย

ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบ
ครับแล้วก็สามารถติดตามข่าวสารไฮไลท์เด็ดของไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ได้ในรายการไทยรัฐนิวโชว์
วันเสาร์เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีจนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับทางไทยรัฐทีวี
แล้วก็หากท่านใดครับที่สนใจที่จะเดินทางมารับชมกับความมันสดๆที่เวทีครับ
ทางไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์เปิดให้แฟนมวยที่สนใจเข้าชมฟรี
ทางผู้จัดจัดได้ให้มีการรับบัตรเข้าชมทุกวันเสาร์นะครับ
ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงตรงเป็นต้นไปครับ
เวทีมวยมนตรีสตูดิโอลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งครับ
สตูดิโอที่ เก้า มาก่อนมีสิทธิ์ก่อนครับ
แล้วก็เสาร์หน้านะครับท่านจะได้เห็นมวย ห้า ยกชก สอง พัก สอง นะครับ แบบ
ของการทำงานของบริษัทเอเชียไฟติ้งไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
มวยสนุกดูเดือดอย่างนี้แหละครับ
แต่เปลี่ยนเป็นห้ายกแล้วก็ชกสองนาทีพักสองนาทีครับ
เจอกันมาแล้วหนึ่งหนครับ ไม่ต้องดูชั้นดูเชิงครับ
พยายามจะกระแทกซ้ายแล้วสับล่างครับ

เพชรยโสนั้นประเภทลุยประเภทบู๊อยู่แล้วนะครับ
เข้าในเหนียวแน่นในขณะที่ลูกกลมหลวงนั้นจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมดี
นักชกรุ่นพี่ครับเก๋ากระดูกประสบการณ์ครับ

โอ้โหดึงไม่พ้นครับกำปั้นขวาของธนาเพชรยโส
จังหวะดึงของลูกกำหลวงนะครับ ดึงไม่พ้นครับ
พยายามจะเอาคืนด้วยศอกเหมือนกันครับลูกกำหลวงแต่เจอแข้งขวาของเพชรยโส
ลูกกำหลวงกระแทกหมัดยับซ้ายหน้า
หลักเหลี่ยมนั้นอยู่ที่ลูกกำหลวงแล้วครับแต่ลูกขยันนั้นอยู่ที่เกงน้ำเงินเพชรยโสครับ
มาอีกแล้วก็แข้งขวาเจอแข้งขวาสวนเลยครับ
เป็นมวยที่ออกอาวุธเร็วครับทางด้านลูกกำหลวงเกี่ยวได้พยายามจะปักด้วยศอกขวา
โอ้โห เอาละครับสนุกแล้วครับ เพชรยโสพยายามจะเบียดว่า
ลูกกำหลวงพยายามจะเล่นงานฐานล่างก่อนแล้วครับ
เอาละครับลูกกำหลวง ไม่มีหนีเหมือนกันครับ
มาครับนี่ครับต่อยหมัดชุดครับและสับล่าง
ทางด้านลูกกำหลวงครับไฟล่าสุดแพ้คะแนนให้กับแสนพลลูกบ้านใหญ่ครับ
ทิ้งด้วยขวาเกี่ยวได้ไม่ลงครับ
นี่ก็เป็นมวยที่ออกอาวุธคมครับลูกกำหลวง

มาครับพยายามจะโต้ด้วยแข้งขวานี่ครับเสียบเข่าขวาตามเข้าไป
โอ้โหแล้ววันนี้นี่เสริมอาวุธ หลักก็คือมีลูกถีบนะครับเพชรยโส
โอ้พยายามจะเสริมด้วยฮุกซ้ายแล้วก็ขวาตรงแล้วครับเพชรยโส
วงในลูกกำหลวงดูครับแกตั้งแขนสู้เลยครับ
แข้งขวาของเพชรยโสครับ

มาจากค่ายมวยสอสัญโยเหมือนกันกับทางด้านเพชรใหม่ครับที่ชกในคู่แรกแล้วเอาชนะไปแล้วนะครับ

โอ้จังหวะคืนของแกดูครับแต่ละดอกแต่ละทีเนื้อเลยครับ

โอ้โหเสียบเข่าขวาคืนเข้าไปครับ

เสียบซ้ายยัดเข้าไปอ้าวทิ้งด้วยกำปั้นขวาอีกที
โอ้ดูครับจังหวะแกดีเหลือเกินครับหมดยกที่หนึ่งครับ
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
นี่คือชมหน้าของคู่เอกนำรายการเราในสัปดาห์นี้นะครับ
เคยเจอกันมาหนึ่งครั้งเป็นทางด้านลูกกรมหลวงครับ

ดูภาพช้าครับจังหวะหวดด้วยแข้งขวา

ปักด้วยศอกแหวกเข้าไปครับ
นี่ครับหมัดหนึ่งสองจังหวะเกี่ยวแล้วศอกซ้ายครับ
แม่ศอกของลูกกำหลวงนั้นฉวัดเฉวียนเหลือเกินครับ
เอาละครับ มาจับตาดูยกที่สองครับ
ต้องบอกว่าความเก่าครับอยู่ที่มุมแดง
ลูกแข็งแรงอยู่ที่มุมน้ำเงินครับ
มวยเข่าอาชีพครับเดี๋ยวดูครับเกาะติดหรือเปล่าครับทางด้านเพชรยโส

ไล่แขนยัดด้วยเข่าซ้ายครับเกี่ยวได้คืนด้วยหมัด
หนึ่งสอง เอาละครับเครื่องเริ่มร้อนแล้วครับเพชรยโสเบียดเข้ามาเสียบขวา
ว่าเกาะติดแล้วจะคิดตังค์ได้หรือเปล่าครับดูครับ
ลูกกำหลวงพยายามจะตั้งแขนสู้ขยับมาแล้วใช้เหลี่ยมตัวช่วยเลยครับนิดเดียว
นี่ครับพยายามจะทิ้งหมัดตัดลำตัวเข้าไปครับฟันด้วยศอกขวา
หัวด้วยแข้งขวาครับเพชรยโส ยัดด้วยเข่าขวา
วงใน ยัดด้วยเข่าซ้าย ยัดด้วยเข่าขวาลูกกำหลวงก็โต้ครับ อุ้ย มาครับพยายามจะดักด้วยศอกขวา เอาละครับคนละดอกคนละที ในขณะที่เพชรยโสนั้นได้
ลูกหนัก ลูกจะแจ้งลูกลุยครับ อ่าลูกกำหลวงพยายามจะสวนด้วยศอกขวาเหมือนกันแล้ว
ขวา รู้วิธีการแก้มวยเข่าครับคือดักต่อยหมัดฟันศอกครับ ยัดด้วยเข่าซ้าย

มาครับโต้ครับ ทีต่อทีครับ

เพชรยโสไว้ใจได้เลยครับ เอาละครับ

ว่าลูกกรมหลวงจะแก้สถานการณ์อย่างไร
เพชรยโสเบียดมาเสียบด้วยขวา

โอ้พยายามจะเล่นงานด้วยหมัดบริเวณลำตัว
แทงด้วยเข่าขวาลูกหลวงมัดได้ยัดเลยครับ ดูครับจังหวะคล้องในเสียบด้วยซ้าย โอ้เพชรยโสก็โต้ทันทีครับ โอ้เชิงไม่สนแล้วครับ
เดินหน้าชนอย่างเดียว ต่อยหมัดหนึ่งสองเจอเสียบด้วยซ้าย พยายามจะล็อก
ในเพชรยโสตั้งกำแพงคาไว้เลยครับ อ่าครับ ลูกกำหลวงก็ดูครับไม่ยอมครับ ทิ้งด้วยศอกขวา
จะชวนทะเลาะวงในครับเสียบขวา มัดพยายามจะมัดสู้ครับ
ดูครับจังหวะต้องขยันไล่แขนครับต่อยกับเพชรยโส
เอาละครับอาชีพที่ตัวเองถนัดเริ่มได้งัดออกมาใช้แล้วครับเพชรยโส
ลูกกำหลวงล็อกในแล้วพยายามจะตี พยายามจะอาศัยเหลี่ยมครับ
ดูครับคุณทีผมทีเสียบซ้ายโต้ด้วยขวา ดูครับ
อ่าครับเดินชนเลยครับลูกกำหลวง อ่าคนละดอกคนละทีเลยครับ
อ่ามาเข้าซ้ายเข้าซ้ายของเพชรยโส เข้าขวาของลูกกำหลวง
เข่าขวาของเพชรยะโสมาอีกแล้วครับเข่าขวาของลูกกำหลวง
คนละดอกคนละทีเลยครับ นี่ครับกระทุ้ง ทางด้านลูกกำหลวงก็ยัดคืน
คล้องได้เอานี่ครับหลุดได้หลุดมาหักล่างไม่ลงเสียบซ้ายคืนเลยครับ
ครับเพชรยโสดูครับแม่พุ่งเข้าใส่ก่อนเลยครับ
เข่าขวาของเพชรยโสคืนด้วยแข้งขวา โอ้เป้าหมายมีไว้ชนแล้วครับ
ลูกกำหลวงลากมาโอ้เพชรยโสนั้นถอยออกมาแล้วเสียบเลยครับ
โอ้โหดูครับนี่ครับตีด้วยซ้ายคามุมแดงกดแขน
จัดด้วยข่าวขวาครับโบสถ์จงที่สองครับโอ้โหเดือดจริงจริงครับ
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ โอ้โห นี่คือความมันของไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
คู่เอกนำรายการครับ ระหว่างลูกกลมหลวงครับ กับธนาเพชรยโส
เคยชนะมาหนึ่งครั้งนะครับสำหรับทาง ด้านลูกกำหลวง อ่า
แต่วันนี้ไม่ใช่ครั้งก่อนครับ อ่าต้องบอกว่าวันนี้ไม่เหมือนวันนั้นหรือเปล่าครับ
ดูครับเพชรยโส โอ้โหเสียบด้วยเข่าขวา
ขยับมาเสียบขวา เถียงทุกเม็ดโต้ทุกดอกครับ
พยายามจะทิ้งหมัดตัดลำตัวเข้าไปครับลูกกำหลวงและคล้องในเสียบซ้าย
เพชรยโสก็โต้ทันทีครับดูครับการเชียร์ครับโอ้ยกองเชียร์ไม่รู้มุมไหนเลยครับ
โอ้โห ได้อรรถรสเหลือเกินครับเอาละครับว่ากันต่อสามนาทีที่เหลือครับ
อ่าสัปดาห์นี้นั้นดูมวยไทย สาม ยกไปก่อนครับ สัปดาห์หน้านั้นเรามาดูมวยไทย ห้า ยกครับ
ต้องบอกว่าเป็นมิติใหม่ครับของวงการมวยอะครับคู่เอกครับยกสุดท้าย
ขวางหน้าเสียบ ยัดด้วยเข่าขวาโต้กันครับ เสียบเข่าขวาครับ
ลูกกำหลวงก็คืน เสียบขวา ฟันด้วยศอกอ้าว อย่ายุบอย่าเหี่ยวครับ
โอ้โหอย่างที่เราเรียนท่านผู้ชมแล้วครับว่าเพชรยโสแกประเภทแรงปลายดี
มาดูครับลูกกำหลวงพยายามจะกดคอมาตี ไล่แขนสู้ครับตีด้วยเข่าขวา
อยู่ที่การยืนระยะครับตอนนี้ อาวุธนี่สูสีครับ เสียบด้วยเข่าขวาครับเพชรยโส
เสียบด้วยเข่าซ้ายแล้วเติมด้วยขวา โอ้ดูครับมาอีกแล้วครับ
เข่าของเพชรยโสแต่ละดอกแต่ละทีนี้ยังกระท่อนซุงเลยครับ
แม่ ต้องบอก โดย เฉพาะเข่าซ้ายและเสียบขวาตั้งกำแพงคา โอ้ต้องบอกว่ามาเป็นบั้งไฟเลยครับ
โอ้ยขุนเข่าเมืองบั้งไฟครับเสียบเอาเจอศอกขวาของทางด้านลูกกำหลวง
กดแขนยัดด้วยเข่าขวา อืมกระทุ้งด้วยขวาอีกทีเสียบซ้ายเสียบซ้าย
ดูครับแม่แข็งแรงจริงครับ โอ้ยหยุดไม่ได้ครับต่อยครับ
ยะเพชรยโสครับ พอหยุดปั๊บนี่แกมาเป็นชุดเลยครับ
เกาะในตีมาครับพยายามจะเด้งสวนเข้ามาครับ
โอ้มันจริง ๆ ครับเดือดจริง ๆ ครับ พยายามจะถีบไว้ล็อกใน
พยายามจะใช้เหลี่ยมครับลูกกำหลวงแต่หลวมมานี่เจอแข้งขวาแล้วล็อกใน
ตีด้วยเข่าขวาเลยครับเพชรยโสโอ้ย โอ้ยบีบหัวใจครับ
ไฟล้างตาของทั้งคู่ครับ กดแขนขวางหน้าตีไม่ได้ครับ
บัวหลวงเดินเข้ามาเกี่ยวซ้ายหักไม่ลงโอ้เติมด้วยแข้งขวาครับ
เอาละครับเพชรยโสเอาคืน ลูกกำหลวงแทงซ้าย ล็อกมาฟันด้วยศอกขวา
ลูดออกมาตีด้วยเข่าขวาครับ โอ้โหดูครับความขยันของแก
โอ้ยเอาจนได้ครับเอาจนได้ครับ ยัดด้วยเข่าขวาและตั้งกำแพงคา
แม่ลูกกำหลวงทำอะไรไม่ถนัดเลยครับ แล้วดูครับยังคงเดินต่อครับเพชรยโส
ทิ้งด้วยศอกเติมด้วยเข่ายัดด้วยเข่าขวาลูกกำหลวงโต้

โอ้โหคุณโมครับสอสัญโยครับลูกพี่ของเพชรยโส ลุ้นมันจริงๆครับ มาครับ
ตีด้วยซ้ายตีด้วยซ้ายอีกที
โอ้โห ตีได้สะใจจริงครับเข่าของเพชรยโส
เพชรยโสยังคงเดินหน้าเสียบด้วยเขาขวา
เสียบด้วยเข่าขวาลูกศิษย์ของหมวดลันแล้วครับ
ร้อยตำรวจโทนิรันดร์ยศพลประธานชมรมมวยสยามภาคอีสานครับ
ดูครับต้องบอกว่าไม่เสียชื่อยี่ห้อเลยครับไม่เสียชื่อค่ายเลยครับ
และก็ครบสามยกครับสำหรับคู่เอกนำรายการไฟล้างตาครับ
โอ้เจอกันมาหนึ่งครั้งเป็นมุมแดงครับลูกกำหลวงเคยเอาชนะมา
และครั้งนี้ครับต้องบอกว่าดุเดือดครับแลกกันจนถึงวินาทีสุดท้ายเลยครับ
แข็งแรงแน่นอนจริงครับวันนี้ทั้งคู่
ซัดกันออกอาวุธตลอดครับดูขวางแล้วเสียบครับ
ด้านลูกกำหลวงก็ไม่ยอมครับพยายามจะขึ้นคอแต่ดูครับความขยันครับลูกถี่ครับ
เสียบซ้ายเติมขวาเสียบขวาเติมซ้าย เดินเข้าชนเลยครับ
นี่ครับพยายามจะเกาะในครับลูกกำหลวงและตัดล่างโอ้ไม่ยอมล้มครับ
เติมด้วยแข้งขวาสวนคืนเข้าไปครับ
อืมมาแต่ละดอกแต่ละทีนี่เนื้อเนื้อเน้นๆนะครับเพชรยโส
โอ้แล้วจังหวะเกี่ยว แล้วแกคืนด้วยเข่าดูครับเข่าขวายัดเข้าไปบริเวณลำตัวแล้วกระโดดเข่าลอยใส่เลยครับ

เอาละครับส่งขึ้นไปให้พิธีกรทั้งสองท่านบนเวทีครับ
แม่ไม่รู้นะครับว่าคู่นี้ไปโกรธกันมาจากไหนนะฮะ
เอาละครับเราไปลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัลของเราจะแตกหรือไม่
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน

มุมแดงและมุมน้ำเงินนะครับ รับไปเลย
เพชรยโส ดาบรันสารคาม